แต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
มีอยู่ศพหนึ่งเป็นชายอายุเจ็ดสิบปีเขาเป็นพนักงานขับรถให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีน
ครอบครัวบอกว่าเอาละคุณพ่อก็เสียชีวิตภรรยาบอกสามีก็เสียชีวิตนะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยบ้านอยู่แถวย่านมินบุรีวัดแถวบ้านไม่รับ
กลัวว่าเดี๋ยวเชื้อโควิดสิบเก้าจะมาแพร่กระจายหรือเปล่า
นี่นะฮะสุดท้ายได้วัดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับได้วัดแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกระทรวงสาธารณสุข
ทางทีมแพทย์ต้องออกมายืนยันนะครับว่า
ผู้ที่เสียชีวิตแล้วจากเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่อยู่ในการรักษาพยาบาล
ของระบบของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยของโรงพยาบาลท่านไม่ต้องกลัว
ค่ะ เขามีซิปล็อก แน่นหนาสามชั้นส่งศพมาแล้วไม่เปิดด้วย
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจศพนะหรือว่าจะฝังก็แล้วแต่นะ
คือรับรองไม่มีใครถูกศพใช่ค่ะคือการส่งมอบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาให้มาแบบพร้อมอะ
พร้อมที่จะประกอบพิธีทางศาสนาได้ แล้วก่อนที่จะบรรจุร่างใส่ถุงซิปล็อกที่มาจากโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็มีการฆ่าเชื้อการดูแลอะไรต่างเรียบร้อยมาแล้ว
แล้วก็ทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องเขาบอกเลยว่าศพไม่สามารถแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้
ใช่ เพราะมันไปทางสารคัดหลั่ง ไอจาม อะไรพวกนี้นะครับ ไม่เหมือนคนที่แพร่เชื้อกันได้ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือพอไป ชาปนกิจคือไปเผาเนี่ย
ปกติก็อย่างที่เราทราบถ้าแอลกอฮอลเจลล้างมือต้องใช้ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปใช่ไหม
แต่ว่าเตาเผาศพเนี่ยโอ้โหความร้อนมันถึงนู่นนะฮะ
ความร้อนนี่โอ้โหแปดร้อยถึงหนึ่งพันองศาเซลเซียส
ดังนั้นโอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อโควิดสิบเก้าอะ อืม จะไปแพร่กระจาย
คุณหมอบางท่านถึงขั้นบอกเอาเป็นว่าวัดไหนกลัวเนี่ยเดี๋ยวหมอไปนั่งเฝ้าให้ก็ได้นะ
เอาดูรายนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ทางครอบครัวยินดีเปิดเผยชื่อนามสกุลนะฮะ
เพื่อที่จะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะได้ไปสู่การเรียนรู้และทำความเข้าใจร่วมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะของนายเอกสิทธิ์ ตันแดงอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งเสียชีวิตหลังจากเข้ารับการรักษาอาการโควิดสิบเก้านะฮะ คนนี้ครับผู้เสียชีวิต
แต่ครอบครัวเขาบอกว่า พ่อเนี่ย ตอนที่เสียชีวิตคือเสียชีวิต จากภาวะเรื่องของ
วรรณโรคปอดที่มีอยู่แล้วแล้วปอดก็ถูกทำลายไปเยอะอย่างหนัก
แต่เชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยรักษาหายไปแล้วค่ะแต่พอเชื้อโควิดสิบเก้าหมดจากร่างกายเนี่ย
อาการสุดหนักแล้วก็มาเสียชีวิตต่อนะครับ นายเอกสิทธิ์เสียชีวิตเป็นรายที่สองนะครับ
แต่วันนี้ประกาศสามนะฮะรวมเป็นสี่แล้วของประเทศไทย ปัญหาก็คือทางครอบครัวตอนแรกไม่สามารถหาวัด
เพื่อจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพชาปนกิจศพให้กับนายเอกสิทธิ์ได้
เพราะวัดที่บ้านแถวมีนบุรีวัดที่ไปวัดแรกเลยเนี่ย ปฏิเสธ
เพราะทางวัดเกรงว่าเชื้อโควิดสิบเก้าจะแพร่ระบาดจากการรับศพนะครับ
กระทั่งเช้าวันนี้ทางครอบครัวของผู้ตาย ได้ติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วก็ได้วัดแล้วนะครับ
วัดใหม่ลำนกแขวกเขตมินบุรีกรุงเทพนี่ฮะทางวัดรับศพไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดนี้นะครับได้ไปเจอกับครอบครัวของนายเอกสิทธิ์
ก็แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอาลัย นางสาวปานิสราตันแดงลูกสาวของนายเอกสิทธิ์บอกว่า
พ่อมีอาชีพขับรถทัวร์ ให้บริการนักท่องเที่ยวชาวจีนก่อนหน้านี้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาตลอดนะฮะ
แม้ว่าตอนนี้จะอายุเจ็ดสิบแล้ว กระทั่งประมาณปลายเดือนมกราคม
พ่อรู้สึกไม่สบายไปหาหมอตอนนั้นหมอให้ยากลับมากิน ตามปกติ
ซึ่งทางครอบครัวคิดว่า ตอนนั้นพ่ออาจจะเกิดความเครียดก็เลยไม่สบาย
เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนน้อยลงอาจจะทำให้รายได้ลดลง
กระทั่งวันที่สองกุมภาพันธ์ พ่อเริ่มไม่สบายหนัก
มีอาการหายใจหอบ ลักษณะแบบหอบถี่ด้วย
ทางครอบครัวเห็นว่าอาการไม่สู้ดีก็เลยนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ตอนแรกไปโรงพยาบาลเอกชนก่อนนะครับ เล่าประวัติให้คุณหมอฟัง
หมอเห็นว่ามันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเป็นผู้ที่ขับรถให้บริการนักท่องเที่ยวชาวจีน
ก็เลยส่งต่อไปที่สถาบันบำราชนราดูนนะฮะแล้วพอตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ลูกสาวบอกว่านั่นคือวันสุดท้ายนะฮะก็คือสองกุมภาพันธ์ ที่พ่อได้พูดคุยกับครอบครัวนะฮะ
เพราะหลังจากนั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอด
อาการที่เป็นก็คือแกบอกว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดหัวเฉยอยากได้ยาให้มันมีเรี่ยวมีแรง
ก็เลยไปโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบแปดก่อนไปวันที่ยี่สิบแปดเสร็จแล้วก็ไปบอกหมออย่างนี้นะคะ
หมอก็บอกว่าคงจะเป็นเพราะอาการเครียดอาจจะไม่มีงานด้วยเพราะว่าได้ข่าวมาว่าจะมีไม่มีงานทัวร์จีนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ให้ยาคลายเครียดกลับบ้านพอวันที่สองพ่อเริ่มหายใจผิดปกติแล้วค่ะ
แบบหายใจเร็วแล้วก็หายใจทางปากเรียกแล้วก็ไม่หือไม่อืออะไรแล้วก็เลย
แล้วก็ตัวร้อนด้วยพี่ก็เลยส่งโรงพยาบาลเลยตั้งแต่วันที่สองค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเลยทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเป็นปอดติดเชื้อรุนแรง
ก็ยังไม่ได้ทราบว่าเป็นโควิด๑๙เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจ
เราก็ไปบอกว่าเออพ่อทำงานอย่างนี้นะ กรมสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงอะไรทุกอย่าง
เขาก็เลย ติดต่อทางโรงพยาบาลบำราชนราดูนมารับตัวตั้งแต่คืนวันนั้นเลยค่ะ
ส่วนภรรยาของนายเอกสิทธิ์นะครับภรรยาชื่อนางกัญญพัฒน์อายุเจ็ดสิบอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีรักษาตัวอยู่นานเดือนกว่านะครับ
ก็คือตั้งแต่สองกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบสามมีนาคม
จนผลตรวจโควิดสิบเก้าเนี่ยออกมาว่าเป็นลบคือไม่มีเชื้อโควิดในตัวอีกแล้ว
แต่ปรากฏว่าเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
หมอโทรมาแจ้งว่าให้ครอบครัวทำใจ
นายเอกสิทธิ์คงมีเวลาอยู่ต่อได้อีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
เนื่องจากตอนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า เชื้อไวรัสได้เข้าไปทำลายอวัยวะภายใน
จนเสียหายหมดแล้วคือเขามีประวัติเป็นวรรณโรคอยู่ด้วย
ทางครอบครัวตอนนั้นก็เริ่มทำใจแต่สุดท้ายยังไงก็ทำใจไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันมากตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป
เพราะสามีถึงแม้ว่าจะอายุเจ็ดสิบปีแล้วแต่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ดิ้นรนต่อสู้ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอด
ทางครอบครัวของคุณเอกสิทธิ์ก็ได้

สถาบันบำราชนราดูลนะฮะขอบคุณ หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ทางครอบครัวบอกว่าเห็นความพยายามอย่างมากของทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รักษานะฮะ
มียาตัวไหนที่สามารถต้านไวรัสได้รักษาได้ให้จนหมดเท่าที่โรงพยาบาลจะมี
สุดท้ายเมื่อถึงที่สุดแล้ว ช่วยไม่ได้นะครับทางครอบครัวก็ยอมรับแล้วก็ทำใจนะฮะเพราะว่าอาการหนักมาก
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ครอบครัวตันแดงต้องสูญเสียนายเอกสิทธิ์ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปเมื่อคืนนี้
มันมีกระแสเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ตามมานะฮะก็คือประเด็นที่ทางครอบครัวบอกว่า ไม่สามารถหาวัดได้
ที่เขาโพสต์กันบอกว่าเนี่ย มีทางโรงพยาบาลแจ้งมาแล้ว แต่ตอนนี้ยังหาวัดไม่ได้ นะฮะ เขาหา
ไม่ได้ฮะเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับการจัดงานศพให้กับพ่อนะครับทางครอบครัวบอกว่าทำใจล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์ที่แพทย์แจ้งมาว่าพ่อเนี่ยอาการสุดหนักนะฮะ ก็ติดต่อวัดใกล้บ้านเอาไว้
แต่พอถึงเวลาจริงพอวัดมารู้ว่า นายเอกสิทธิ์เสียชีวิต เพราะว่าไปรักษาอาการโควิดสิบเก้ามาด้วยไม่มีวัด ที่จะรับฮะ
แล้วก็มี ผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะฮะ บอกว่าอาจจะช่วยกันหาวัดก็มีนะครับ ที่จะ ประกอบพิธีทางศาสนาจัดงานศพให้กับคุณพ่อของลูกสาวเนี่ยนะฮะที่โพสต์เอาไว้ที่สุดแล้ววันนี้ได้วัดแล้วนะครับ
ทางครอบครัวก็เลยฝากขอบคุณ ทุกพลังของสังคมที่ช่วยเหลือครอบครัวจนกระทั่งได้วัดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดใหม่ลำนกแขวกเขตมีนบุรีกรุงเทพครับ
ทางการแพทย์ลงความเห็นมาเป็นโควิดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แจ้งทางวัดตั้งแต่แรกอะ

ให้ให้ช่วยหาวัดให้ให้คนแชร์เรื่องราวไป
เพื่อที่จะไปช่วยช่วยให้พ่อเรามีวัดได้เผาทำพิธีการทางศาสนาแค่นั้นแหละค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะได้คุยกับนายนาธีเฟื่องฟูอายุสามสิบปี
คนนี้ค่ะเป็นคนที่คอยช่วยในการจัดหาวัดเพื่อจัดงานศพ
นายนาธีบอกว่าเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คของลูกสาวผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เห็นว่าโพสต์ตอนดึกเลยในเฟซบุ๊คว่าจะมีวัดไหนรับพ่อไหม
ก็เลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรให้ช่วยไหมลูกสาวผู้เสียชีวิต
ก็เลยบอกว่าทางโรงพยาบาลออกหนังสือรับรองการเสียชีวิตของพ่อ
พิธีทางศาสนาไม่มีวัดไหนรับเลยเพราะเขาก็กลัว
เพราะว่าเป็นโรคระบาดทางวัดบอกว่าคือไม่รู้ว่าจะมีการ
ปฏิบัติยังไงดีสำหรับศพที่ติดโรคโควิด สิบเก้า

ทางครอบครัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดี

นายนาธีบอกว่าเห็นใจครอบครัวนี้ค่ะ

แล้วต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกนะคะ
ก็มองว่าคุณลุงเขาติดโควิด๑๙

ติดแบบช่วงแรกเลยเห็นใจมาก
ต้องมาติดโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ตัว
ก็เลยติดต่อพักพวกที่แบบรู้จักกับทางวัดนะคะ

จนสุดท้ายเนี่ยวัดเข้าใจ
ยอมรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล แล้วทำไมทำไมเขาถึง ยังหาวัดไม่ได้อ่าเพราะเขาโพสต์ว่า เออยังหาหาหาวัดให้พ่อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ลองเข้าไปถามดูเอ๊ะ โรงพยา
เขาไม่ได้แพ็กถุงมาให้เหรอที่จริงมันก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรเลยครับ อ่าเพราะว่าในกรณีที่เขาแพ็กถุงมาให้แล้วก็จะมีไม่มี
การแพร่เชื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยงงตรงนั้นอ่าเราก็เลย รู้จักกับทางวัดเราก็เลยแนะนำให้ว่าลองเข้ามาคุยดีกว่าไหมเขาติดเชื้อโดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามีการ

เขาก็กักตัวแล้วเขารักษาอยู่โรงพยาบาลเลย

อย่างนี้ครับเราก็เลยอยากที่จะช่วยเขามากกว่า

เพราะเชื่อมั่นว่าทางโรงพยาบาลต้อง

สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ไม่อยากให้ทางวัด

รู้สึกกลัวรู้สึกภาวะหรือรังเกียจ
ไม่ยอมจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิต
อยากจะให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน
ว่าจัดงานศพได้ตามปกตินะคะ

บางส่วนถึงขั้นไปร้องเรียนกับสำนักงานเขตมีนบุรีเลยนะครับ
เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะสำนักงานเขตมีนบุรีส่งเจ้าหน้าที่
ไปพ่นยาฆ่าเชื้อรอบวัดอะ นี่ค่ะรอบสาราวัด
รอบเมนเผาศพวัด มาตรการการจัดงานศพที่ทางวัดจัดเตรียมไว้เนี่ย อืม
เขาก็บอกว่าคือทางสำนักงานเขตก็มาดำเนินการให้เพื่อความเข้าใจ
เพื่อความสบายใจของทุกภาคส่วนก็แล้วกันครับนี่นะคะคือพอนำศพมาถึง
ก็ให้นำศพขึ้นไปบนเมนเลยนะปิดประตูทันทีนะ
ไม่เปิดดูหน้าผู้เสียชีวิตนะเปิดเมนอีกทีคือวันเผาเท่านั้นนะ
คือเขาก็จะบอกขั้นตอนแบบนี้เพื่อความปลอดภัย
ระหว่างวันจัดงานศพทางวัดก็จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อตลอดนะคะ
วัดบอกแบบนี้นะคะเพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพของนายเอกสิทธิ์ตันแดงเหยื่อโควิด สิบเก้า รายที่สองของประเทศไทย
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะคะชาปนกิจยี่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะ
ก็ ต้องทำความเข้าใจกันไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ผมว่าต้องขอบคุณครอบครัวของ คุณเอกสิทธิ์ตันแดงนะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงคุณเอกสิทธิ์ด้วยไหมว่าจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะฮะ
เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่า ขอให้เป็น เรื่องที่จะได้ทำความเข้าใจกับทุกๆคน นะฮะ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิต แล้วก็เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า
เพราะต้องยอมรับว่า จากตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขได้แถลงมาเนี่ย
วันนี้บอกว่าเสียชีวิตสามนั่นแสดงว่ายังมีคนที่มีอาการหนักอีกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบัวแก้วสัทธาธรรมนะฮะ
พระครูสมุมณัฐมานิโตนะฮะ ท่านยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ทางวัดบัวแก้วสัทธาธรรม ย่านมินบุรีเนี่ยพร้อมจัดพิธีทางศาสนา
ไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบวชพร้อมจัดให้หมดนะครับสำหรับญาติโยม
แต่ทั้งหมดต้องเป็นไปตามประกาศของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
เรื่องมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
โดยเฉพาะในข้อสี่ที่ระบุว่า ให้งดการจัดพิธีกรรมทางศาสนาที่มีประชาชนมาร่วมจำนวนมาก
แต่กรณีของการจัดพิธีศพโดยเฉพาะศพที่เป็นศพติดเชื้อ
ทางวัดจะมีหลักปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเช่นไม่เปิดถุงบรรจุศพ
ไม่มีการจัดพิธีรดน้ำศพเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
อันนี้ก็เป็นหลักการตาม กระทรวงสาธารณสุขที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วด้วย
ที่มีกระแสข่าวว่า วัดบัวแก้วสัทธาธรรมปฏิเสธรับศพ ของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ท่านบอกว่าได้สอบถามข้อมูลไปยังสับปะเหลอของวัดแล้ว
สอบถามสำนักงานกลางของวัดแล้ว สอบถามไปถึงผู้นำชุมชนในพื้นที่แล้ว
ไม่มีข้อมูลของการมาขออนุญาตจัดงานศพที่นี่นะฮะ
แล้วหากมีการประสานมายังวัด แล้วบอกว่าเนี่ยเสียชีวิตเคยไปรักษาโควิดสิบเก้ามา
ทางวัดก็ยืนยันว่าพร้อมดำเนินการให้อยู่แล้วนะครับ
เนื่องจากวัดเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
พระครูมณัฐท่านบอกว่าหลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้กิจกรรมต่างทางพุทธศาสนาตอนนี้ต้องงดทั้งหมด
แต่ก็ยังมีชาวพุทธเข้ามาถวายสังขทานมาทำบุญ
แต่ทางวัดก็ขอความร่วมมือให้ทำตามข้อกำหนดที่ออกมานะฮะ
ด้วยการดูแลตัวเองต้องใส่หน้ากากอนามัยใช้แอลกอฮอลล้างมือสม่ำเสมอ
เพื่อความปลอดภัยของญาติโยมเองด้วยแล้วก็พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดด้วย
ทางวัดไม่ได้รับข่าวการแจ้งไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือการติดต่อที่ทางสำนักงานนะครับ
จากญาติหรือว่าผู้ที่จะเข้ามาติดต่อเกี่ยวกับศพที่มาแจ้งนะ
คือวัดน่ะมันเป็นสาธารณะส่วนรวมที่เวลาคนที่เกิดเหตุในเรื่องตรงนี้ในการทำศพเนี่ย
ก็ต้องเข้ามาเพื่อใช้ในการประกอบกิจกรรมในด้านนี้ทางศาสนาอยู่แล้วไม่ได้ปิดกั้นอะไร
ฉะนั้น ถ้าจะมีข่าวไปว่า วัดบัวแก้วสัทธาธรรมไม่รับ
ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้ขอยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะทางวัดขอบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ส่วน นายเอกสิทธิ์ตันแดงครอบครัวได้วัดแล้วนะครับเป็นวัดใหม่ลำนกแขวกเขตมินบุรีกรุงเทพนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดบัวแก้วสัทธาธรรมยอมรับว่าก็กลัวนะ

จะนำศพมาเผาที่วัดจริง แต่ก็ไม่เชื่อว่าวัดจะปฏิเสธการจัดพิธีศพให้
เพราะทางวัดเนี่ยไม่เคยปฏิเสธอะไรชาวบ้านเลยนะครับ
อย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เห็นยังมีการจัดพิธีศพกันอยู่
เมื่อวันอาทิตย์เผาไปศพนึง แต่เขาบอกว่า งานบวชงานอะไรที่นั่นน่ะ
เขาไม่ให้จัดไม่ให้มีคนเยอะแต่ว่างานตายได้แต่อย่าทำนาน
ก็เขาเพิ่งมามานั่นเมื่อนั่นแล้วงานเขาแค่ วันสองวันเขาก็นั่นไม่ทัน
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว บวชบวชยังเมื่อเช้าเห็นก็บอกมายกเลิก

แล้วถ้าเขาเอาศพที่ป่วยเป็นโควิดเสียชีวิตมามาเผาเนี่ยเรากลัวไหม
ไม่กลัวหรอกเราไม่ได้ไปใกล้เขานี่ เราก็อยู่ของเรา เราก็อยู่บ้านเรา
ถามว่ากลัวไหมก็ต้องกลัวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าโควิดเป็นยังไงเนอะ
ใช่ มันก็ต้องแค่ขนาดนี้เรายังเซฟตัวเองเลย อืม กลัวค่ะ ก็คือกลัว
ก็เราก็เลยถามถึงเรื่องของพรกรฉุกเฉินที่รัฐบาลถึงประกาศวันนี้นะครับ
จะใช้ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็พร้อมให้ความร่วมมือนะฮะ
เอายังไงก็ได้ชาวบ้านบอกขอให้มันหายไปเร็วสักทีให้โควิดสิบเก้ามันหายไปจากประเทศไทยสักที
จะได้ใช้ชีวิตกันได้ตามปกติทุกวันนี้ก็หากินกันลำบากอยู่นี่ฮะ
ที่ชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ที่เสียชีวิต

พบว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียง ไม่มีใครทราบนะฮะว่า
แต่หลังจากทราบข่าวบางคนก็บอกว่าก็ยอมรับว่าก็กลัวกลัวอยู่นะ
มาฆ่าเชื้อเพื่อความมั่นใจของคนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเดียวกัน

ถ้าสมมุติว่าเขาเสียชีวิตอะไรมันก็ต้องแบบว่า
มันก็ต้องต้องทำความสะอาดต้องอะไรไหมหรือว่าอะไรยังไงอะ
ก็ต้อง เขาเรียกว่าเรียกความเชื่อมั่น ใช่ ทำให้เอ่ออยู่ไม่อยู่ไม่รู้อะแต่ก็ต้อง
ใช่ฆ่าเชื้อทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตามบ้านตามถนนหนทางตามในหมู่บ้านอะไร

แต่ครอบครัวของคุณเอกสิทธิ์ตันแดงจะเป็นภรรยา
หรือว่าลูกเขาได้รับการยืนยันว่าเขาปลอดเชื้อทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีใครติดเชื้อรับเชื้ออะไรมาต่อนะครับ
นะคะคุณผู้ชมคะและเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน
คุณหมอก็บอกว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนอยากจะให้ทางวัดเชื่อมั่นนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า สามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้ตามปกติ
เพราะว่าก่อนที่จะมีการส่งมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้กับทางญาติเนี่ยค่ะ
ก็มีการดำเนินการแบบรัดกลุ่มอยู่แล้ว
แล้วก็ศพของผู้เสียชีวิตไม่สามารถแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกระทรวงสาธารณสุขบอกแบบนี้ค่ะว่า
อยากจะให้มั่นใจนะคะว่าเรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนาของผู้ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทำได้
คือหลักการแล้วอะค่ะการติดเชื้อเนี่ยจะติดจากสารคัดหลัง
ผ่านการพูดคุย ไอ จาม แต่ผู้เสียชีวิตแล้วไม่สามารถทำได้นะคะ
เขาไม่ได้สามารถไอสามารถจามได้อะค่ะเพราะเสียชีวิตไปแล้ว
เพียงแต่ว่าในการประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสม
ต้องระวังในการไปสัมผัสกับศพ
เช่นแพทย์พยาบาลผู้ปลงศพสิ่งต่างเหล่านี้มีมาตรการในการทำงานอยู่แล้วค่ะ
ดังนั้นญาติไม่ต้องกังวลใจว่าร่างของผู้เสียชีวิตจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อ
แต่ให้ระวังคนที่ไปร่วมงานมากกว่าเพราะว่าเชื้อโรคอยู่ในคนที่มีชีวิต
ที่คนไปรวมกันเยอะนี่แหละต้องมีมาตรการป้องกันและเว้นระยะห่าง
ศพที่มีเชื้ออยู่จะใช้วิธีไหนนั้นซึ่งทางพุทธใช้วิธีเผา
ส่วนทางศาสนาอื่นจะใช้วิธีไหนเนี่ยก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ
เพราะว่าการมอบร่างเนี่ยเขามอบร่างอย่างมีมาตรฐานอยู่แล้วอะค่ะ
มีนายแพทย์ทวีสินใช่ไหมฮะที่เราให้สัมภาษณ์ไว้

ที่เราได้สัมภาษณ์มาในแพทย์ทวีสินที่พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับ
อาจารย์ทวีนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องของโรคติดเชื้อก็บอกกันว่า
ศพไม่สามารถที่จะไอจามได้ ท่านก็พูดตรงนั้นมานะครับว่า
เพราะว่าการติดต่อของโรคนี้คือผ่านการสารคัดหลั่งจากการไอจามจากการ พูดคุยทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้มั่นใจแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ
เคสที่เสียชีวิตหลายรายก็ก็มีบางรายก็ไม่มีเชื้อแล้ว
อย่างกรณีของ คุณลุงที่อายุเจ็ดสิบปีที่เป็นวรรณโรคด้วย
สิ่งที่เราต้องกังวลกันด้วยไม่ใช่แค่โรคนี้อย่างเดียว
วัณโรคก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่น่ากังวลใจ
ซึ่งเราก็ไปงานศพของคนที่เป็นวรรณโรคเสียชีวิตมาตั้งเยอะตั้งแยะ

หมายถึงว่ามันไปกระจายตามตามอากาศ
ทำไมเราถึงไม่กังวลนะครับ

แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ต้องมีการดูแลอย่างเหมาะสมทุกรายนะครับ

ญาติพี่น้องทั้งหลายที่จะทำชาปนกิจบำเพ็ญกุศลทำได้ปกตินะครับ
แล้วคนที่จะไป ในงานศพก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง กังวลอะไรมาก
กับที่ ตัวของศพเองจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อ
เราต่างหากครับที่เราเข้าไปชุมนุมกัน
ด้วยซ้ำนะครับเพราะคนที่เชื้อโรคนี้จะอยู่ในคนที่เป็นปกติอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับมาก
นี่นะคะก็ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม
สำหรับวิธีการจัดการศพเพื่อให้สารคัดหลังไม่แพร่กระจายออกไป

ในแพทย์อภิชาติวชิรพันธ์ผู้มนุยการสถาบันบำราชนราดูล
คือทางสถาบันได้ซ้อมตามมาตรฐานนะคะ
ผู้ที่จะเข้าดูแลร่างผู้เสียชีวิตจะต้องใส่ชุดป้องกันตัว
ไม่ว่าร่างจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อแล้วก็ตาม
จะนำสำลีชุบแอลกอฮอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นำมาอุดตามช่องอวัยวะต่างๆตามขั้นตอนนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็จะพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทุกด้านของร่างกาย ครับ
แล้วนำร่างบรรจุถุงซิปล็อกสำหรับใส่ร่างของผู้เสียชีวิตจากโรคติดต่ออันตราย
เขามีถุงซิปล็อกเป็นลักษณะพิเศษเลยนะคะสำหรับการใส่ร่างผู้เสียชีวิตจากโรคติดต่ออันตราย
ชั้นนะคะคุณผู้ชม หลังจากบรรจุทุกชั้นฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อให้มั่นใจว่า ถุงชั้นนอกสุดไม่มีเชื้อโรคแล้วนะคะ
บรรจุศพเรียบร้อยจะไม่มีการเปิดถุงอีกเลย เมื่อเคลื่อนย้ายศพไปถึงวัดก็สามารถดำเนินการตามพิธีทางศาสนาได้ตามปกติ
แต่ขอแบบนี้นะคะห้ามเปิดถุงค่ะห้ามสัมผัสศพอีกแล้วนะคะการชาปนกิจศพก็ให้ชาปนกิจพร้อมถุงซิปล็อกไปเลยค่ะ
คือเชื้อนี้ต้องบอกว่าเชื้อโควิดสิบเก้าตายตั้งแต่อุณหภูมิความร้อนที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสแล้วนะคะ
การชาปนกิจศพโอ้โหคุณผู้ชมความร้อนเนี่ยเกือบพันองศาเซลเซียสเชื้อไม่รอดแล้วเชื้อไม่รอดแล้วแน่ค่ะ
แพทย์ทรงวุฒิวินยูวันในแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิสถาพันธ์พยาธิวิทยาก็บอกว่าคือยิ่งเก็บศพไว้นานเชื้อยิ่งน้อยลง
เพราะธรรมชาติของเชื้อโรคที่อยู่ในเซลล์ต่างของร่างกายเมื่อร่างกายคือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆก็ตายตามไปด้วย
การเผาศพที่ใช้ความร้อนสูงเนื้อเยื่อผิวหนังมอดไหม้กระดูกสลายเชื้อโรคก็ต้องไปหมดอยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นเชื้อโรคไม่แพร่กระจายหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทางควัน ชาปนกิจไปแล้วควันที่แพร่กระจายล่ะ
คุณหมอก็ยืนยันว่าเชื้อโรคไม่แพร่ทางควันคือมันตายไปตั้งแต่เผาแล้วอะนะคะ
ล่าสุดได้ออกเป็นแนวทางขึ้นมาอีกนะฮะสำหรับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
แนวทางในการจัดการศพผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า ก็ตามหน้าจอเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
พอมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่เสียชีวิตนะครับ เมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเก็บศพ
ด้วยชุดป้องกันตามมาตรฐานนะฮะ แล้วก็ใช้ถุงซิปกันน้ำ สองชั้นนะฮะ
พร้อมกับแสดงสัญลักษณ์แล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทาด้านนอกถุงนะครับ
แล้วก็มีการอาบน้ำศพไม่มีการอาบน้ำศพรดน้ำศพฉีดยาศพพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ
เมื่อบรรจุในถุงสองชั้นแล้วห้ามเปิดถุงศพ
ให้นำเข้าตู้เย็นเก็บศพตามมาตรฐานนะครับสุดท้ายก็มอบให้ญาติไปดำเนินการ
พิธีกรรมทางศาสนา จะเป็นเผาหรือว่าฝังตามศาสนาก็แล้วแต่นะครับ
แต่ต้องไม่เปิดถุงอย่างเด็ดขาด นะฮะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ